คุณผู้ชมคะขณะที่ทนายของคุณแม่ของคุณแตงโมทำคดีของคุณแตงโมไปในตอนนี้เนี่ยนะคะ
เราก็จะพบว่ามีการชี้แจงในเรื่องคดีของตัวเองไปด้วยนะคะ
อันนั้นคือหมายจับนะคะของนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นข้อหาพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค
หมายจับระบุว่าไม่มาสารตามกำหนดนัดค่ะ
ท่านประธานสภาธนายความจังหวัดที่โทรมาแจ้งข่าว
ถึงได้ทราบว่าบุคคลที่เป็นทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ฝากแชร์ด้วยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จับบุคคลนี้ทีครับมีรางวัลนำจับให้
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่เข้าใจว่าไปขัดขาใครทำไมถึงโดนแบบนี้
ยืนยันว่าจะเข้ามอบตัวตามหมายจับและขอประกันตัว
ออกมาทำคดีต่อให้น้องแตงโม
หลังจากนี้จะอธิบายให้แม่ของคุณแตงโมฟัง
วันนี้ส่วนตัวกังวลเกี่ยวกับการทำคดีที่อาจจะไม่ทันการ
เพราะว่าต้องไปจัดการธุระในเรื่องนี้อีก
แต่ยืนยันว่าส่วนตัวมีความพร้อมในการสู้คดีของน้องแตงโม
และขอโอกาสในการทำคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองนะคะ
ที่มีคนไปโพสต์ทำให้ตนเองและครอบครัวเสียหาย
จะดำเนินการตามกฎหมายกับคนที่เผยแพร่ค่ะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวบอกว่า คือตอนที่ชี้แจงก็มีร่ำไห้ไปด้วยนะ คะ อืม อ่า
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ